คือผมว่าคนจะอยู่หน้ากล้องหลังกล้องมันก็คือคนธรรมดาเหมือนกัน
วันที่ต้องยกเลิกนะครับพี่หนูมันมีข่าวมากมายแล้ว
ถูกปลดกับเลิกเอง จริงๆแล้วมันเป

มีบาดแผลไหนไหมตั้งแต่ทำรายการทอล์กทอล์กมาที่รู้สึกว่าผิดพลาดตลอดระยะเวลาที่ ทำงานมา ผิด พลาด
มันเป็นความไม่รู้ของเราไง ผมก็เสียใจจนทุกวันนี้
วันนี้เจาะใจหมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่เสาร์หน้าครับสวัสดีครับ
เสร็จอันนี้เชิญทีมไทยรัฐครับ

ยินดีต้อนรับสู่รายการไทยรัฐทอล์กนะครับ โอเคครับ
เป็นครั้งแรกที่เราแลกหน้าที่ในการนั่งกันมา ได้ครับ

ผมไม่ค่อยเห็นพี่ดูออกให้สัมภาษณ์อย่างนี้ฮะ
คือคืออย่างนี้ บางทีผมไม่ไม่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์บ่อยนะ
เพราะว่า ชีวิตผมไม่มีอะไรพิสดาร

ว่าพี่ฟังจนจบไม่เห็นมีน้ำตาไหลเลยอะ
พี่มาทำไมเนี่ย

ก็มีแต่มันมันไม่ดุเดือดไงมันไม่

มีคนที่รู้จักบอกว่าพี่เวลาพี่มาห้องส่ง
พี่ช่วยทำให้มันดูเหมือนคนในวงการบันเทิงหน่อย
พี่ผมเคยไปกองถ่ายนะแล้วก็อันนั้นละคร
แล้วก็บอกว่าไก่ทีมงานมันก็คงล้อแหละ
แล้วมันเห็นเห็นชุดผมผมใจผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปใส่หมวกกันน็อก อืม
เอาของมาส่งให้ไปเข้าทางนู้น อะไรอย่างเงี้ย

เหมือนคนเอาของมาส่งผมก็บอกไม่เป็นไรก็ก็โอเคก็สนุกดีคือ
คือผมว่าคนจะอยู่หน้ากล้องหลังกล้องมันก็คือคนธรรมดาเหมือนกันทั้งสิ้น
แล้วก็มีชีวิตคล้ายกัน
คุณก็คุณก็ ไปเดินท้องถนนเหมือนคนอื่นคุณ
คือเขาเรียกอะไรนะ

ซุปเปอร์สตาร์แอคเตอร์
เอ็ม ซี หรือ host ของรายการ

กลุ่มนี้สามารถขึ้นไปเป็นซูเปอร์สตาร์ ได้
แต่อาชีพหลักก็คือนักแสดงพิธีกร

คุณทำสิ่งนี้จนกลายเป็นอีกระดับหนึ่ง

คือคุณทำจนมัน จากคุณไม่ใช่แค่นักร้องไง

แต่ผมเนี่ยเป็นนักแสดงและพิธีกรไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์
ชีวิตตัวตนจริงพี่ดูหลังกล้องเป็นเป็นแบบไหนฮะ

สำหรับผมผมไม่เชื่อในวิธีการโมโหด้วยเรื่องส่วนตัว ครับ
มันควรจะเอ๊ะทำไมเราทำเช่นนี้
ทั้งๆที่รู้ว่ามันต้องทำอีกอย่างหนึ่ง

มันก็ควรจะต้องคุยกันจริงจังกว่าเดิม
ถ้าถ้าบอกแบบเออทำไมไม่ทำงั้นมันก็มันก็ไม่ฟังไง

ดุอยู่แล้ว
แล้วเวลาเป็นพิธีกรนี้มาเติมเต็มชีวิตให้กับเราไหมครับพี่ดู

สอง ผมไม่ได้เป็นคนรู้เรื่องอะไรทุกเรื่องมาก

แขกรับเชิญทุกท่านที่กรุณา
ที่ผมได้รับการได้รับโอกาสในการสัมภาษณ์ อืม
ช่วยเพิ่มภูมิความรู้ความเข้าใจให้กับผมเยอะมาก

มาเป็นระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปี ในรายการนี้ ครับ
เคยพยายามคำนวณว่าปีหนึ่งมี ห้าสิบสอง สัปดาห์ ใช่ฮะ

สิบกว่าปีต้องมีเกือบ สองพันคน โอ้โฮ
ผมมีอาจารย์พันเกือบ สองพัน คน
พันกว่าคน ผมต้อง อ่า

ลอจิกแล้ว ผมก็รู้สึกเป็นหนี้บุญคุณของทุกท่าน
ที่ที่กรุณามามาออกรายการ
เพราะนี่เป็นรายการที่พยายามจะ
แต่ละรายการมีธรรมชาติที่ไม่เหมือนกัน ครับ

เป็นความบันเทิงมากกว่าสาระ
เจาะใจเป็นสาระมากกว่าบันเทิง มากกว่าความบันเทิง

เรากำลังทำอะไรไปในทิศทางไหน ครับ

นับแค่นี้รายการนี้รายการเดียวนะ สองพัน อ่า

ยังไม่นับรายการอื่นๆที่ทำมาอีก อืม

เหล่าเหล่านี้จึงใช้คำว่า

โอ้ยรายการดีๆอย่างเงี้ยเหรอ

ธุรกิจมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ

รายการ Hard News เป็นเป็นตัวเรามากมากที่สุดไหมฮะ

ผมใส่ตัวตนจริงในทุกรายการที่ผมทำ

รวมกับสัญญามหาชน สิบเก้า ปี สิบ

ธุรกิจไม่ โทษธุรกิจไม่เอื้อ

ผู้ชมผมหา เปิดหาไม่ เจอนะ ไม่มัน มันมัน

ไม่คือคือผมกลับมีความคิดว่า

เป็นร้อยสองร้อยเป็นพันรายการ

ผมถึงบอกไงตอนอายุห้าสิบกว่า
ตอนผมเลิกเมื่อเมื่อไม่กี่ปีก่อนเนี้ย ผมไม่ ครับ

แล้วผมไม่ต้องการให้ท่านผู้ชมดราม่า

แล้วอาจจะอยู่ตรงอื่นตรงไหนก็ว่ากันไป

ที่รู้สึกว่าผิดพลาดตลอดระยะเวลา

โอ้มันก็มีอยู่แล้วล่ะ
คนเรามันไม่ไม่ได้แบบว่า ดีตลอดอะ

แล้วเราก็อ๋อเออว่ะเราไม่รู้จริง ครับ

สามารถ วิ่งวิ่งกระโดดลอดห่วงได้

ห่วงไฟ ห่วงไฟ แล้วก็ไฟด้วยเหรอ

แล้วลองให้คนคนในห้องส่งตบมือ

อะไรบอกระวัง

ตอนบ่ายเอาหมูมาซ้อม

เปิดแอร์เย็น เย็น กอกกอกกอกกอกกอกเงี้ย
รายการมาตอนสามทุ่มมั้ง ครับ

พอถึงคิวไอ้เจ้าของก็ไปเอาหมูออกมา

เออ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวมันโดดห่วงไฟจุดไฟ

มี บาดแผลไหนที่รู้สึกว่าไม่น่าถามเลยหรือ ไม่ไม่

เป็นน้องที่ผมเอ็นดูมาก
แล้วเราก็คุยกันก่อนออกรายการเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาของน้องในอดีต

แล้วผมก็ พูดเหมือนแบบ
เฮ้ยมันอย่างนั้นเหรอมันมันใช่อย่างนี้เหรอ

เหมือนไปไปคิดไม่ตรงกับเขาว่าสิ่งที่คุณเล่าอะคุณเล่า
คุณเล่าด้วยอีกเจตนาหนึ่งหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ

ครับ ความรักหรือความเข้าใจสำหรับคนอายุ
เพื่อจะเป็นมรณานุสติสำหรับคนดูนะพี่ดู
มันต้องมีวิธีคิดไงถึงประคองรักกันให้นานแสนนานเงี้ยครับ

คนทุกคนเกิดมาต้องตายแต่เราใช้ชีวิตเหมือนกับเราคิดว่าเราเป็นอมตะ อ่า
เพราะเราคิดว่าเราไม่เป็นไรแน่ๆเรา
เราก็เลยเอาทุกอย่างมาไว้ที่ตัวเราเหมือนจะใช้ไปอีกร้อยชาติ
แต่จริงเดี๋ยวคุณคุณคุณได้ใช้เนี่ยคุณเช่ามาเดี๋ยวคุณก็ต้อง หยุดแล้ว
คุณจะไป กอบโกยอะไรเยอะแยะให้มันเกิดทุกข์ ครับ
ใช่ไหม ซึ่งกรณีนี้สำหรับผมอะ อืม
ถ้าจะใช้กับความรักก็คือ
คุณรักใครคุณก็รู้ว่าคุณจะได้อยู่กับเขาในเวลาจำกัด อืม
ทั้งพ่อแม่คุณ ทั้งภรรยาหรือสามีคุณ ทั้งลูกคุณครับ อืม
เพราะฉะนั้นเวลาจำกัดที่คุณมีอยู่
คุณอย่าเอามันไปใช้ในการทะเลาะกัน
ละเลยกัน ทำเรื่องให้อีกฝ่ายเสียใจ อืม
หรือสร้างความไม่ดีจนกระเทือนมาถึงครอบครัว
เช่น ยี่สิบ สามสิบเนี่ยหรือหรือ สามสิบ กว่าๆผมมีครอบครัว
ผมให้ครอบครัวเป็นอันดับสองนะ ผมให้งานเป็นอันดับหนึ่ง เหรอฮะ
หมายถึงว่าถ้าตารางงานต้องมีวันนี้แต่วันนี้มันต้องไปทำอะไรกับครอบครัว
ผมเอางานไปก่อนนะ สมัยนั้นเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้ผมไม่มีทางทำอย่างนั้นแล้ว โอ้
ครับ เพราะผมไม่รู้สึกว่า ไม่ใช่อะมัน ไม่ใช่แต่แต่ก็ก็ไม่เป็นไร อืม
มันก็ไม่ผิดทั้งยุคนั้นแล้วมันก็ไม่ผิดทั้งยุคนี้
เหล่านี้ต่างหากมรณานุสติจะบอกว่าคุณรักเขาใช่ไหม
แต่คุณมีเวลาอยู่กับเขาจำกัดนะ จงทำให้ทุกวินาทีนั้นน่ะเกิดประโยชน์สูงสุดสิ
ถ้าคุณรู้ว่ามีนาฬิกาคุณใส่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาคืนแล้วนะ ครับ
คุณก็ต้องแบบเออดูเวลาบ่อยๆทนุถนอมมันเออมีความสุขกับมัน
พรุ่งนี้เขาจะเอาคืนแล้วนะมีความสุขกับมันมากที่สุด
แล้วโอเคคืนไปอย่างยังมีความสุขอยู่ โอ้โห
ชื่อเสียงเงินทองยังสำคัญสำหรับสัญญาคุณาภรณ์ไหมฮะในวัยห้าสิบหก
คือ ชื่อเสียงเป็นประโยชน์ คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่การเป็นคนที่
ผมรู้จักคุณมันง่ายกว่าการใครวะ ถูกไหม มันมันก็เป็นประโยชน์ในแง่นั้นอืมเออเออเออ ใช่ฮะ
แต่คุณคุณก็ต้องทำตัวให้มันดีแล้วกันเพื่อถ้าจะรักษาชื่อเสียงก็ง่ายมาก
ก็อย่าทำตัวไม่ดี จบ อา
เงินทอง ถ้าคุณมีสามารถใช้ชีวิตได้แล้ว ผมถือว่า พอแล้ว
หมายถึงว่า รวยแล้วอะ ถ้าคุณมีพอใช้แล้วถือว่าคุณรวยแล้ว อืม
ถ้าคุณยังแบบ ตะกายตะกายจะเอาอีกจะเอาอีกนั่นคือคุณไม่รวย
คุณมีหมื่นล้านคุณก็ไม่พอใจ เพราะคุณไม่พอใจไง
คุณก็เลยจะเอาทุกอย่างมาเป็นของคุณไง ผมไม่ได้อยากได้ของใครไง
ผมผมมีพอ ก็ก็โอเคนี่ชีวิตมันก็โอเคนี่อะไร เงี้ยผมก็ไม่ได้อยากกินข้าววันละแปดมื้อ อืม ครับ
คุณตัวคุณแค่นี้คุณก็กิ้งได้แค่นี้อย่างมากเตียงแค่นี้ก็พอแล้ว
วันนี้มีสัญญาได้ถือว่าฟลุกไหมฮะ

ทุกสิ่งเกิดขึ้นเพราะมันต้องมีอะไรสักอย่าง อ่า

ผมมีโอกาสได้ได้ร่วมงานกับอาจารย์ยักษ์

อาจารย์ที่สอนเอาศาสตร์พระราชา
ที่ท่านได้เคยติดตามพระองค์ท่านนะมา
มาสอนว่าเกษตรพอเพียงวิถีชีวิตแบบที่
มีภูมิคุ้มกันมีความอยู่รอดมีม
มีความพอดีในในในในกำลังของตัวเองเนี่ย เป็นอย่างไรครับ
แล้วผมก็เชื่อว่า ไม่แน่ผมอาจจะได้ไปทำเกษตรแบบนั้นในในที่ที่ผมมีอยู่
ใช่แล้วพอถึงวันนั้นเนี่ยโลก
โลกจะอยู่ในกำมือของผู้ผลิตอาหาร
ไม่ใช่ผู้ผลิตอาวุธ ผู้ผลิตเทคโนโลยีอย่างเดียว
อาหารจะกลายเป็นสิ่งสำคัญ
แล้วผมก็กำลังมองว่ามันก็น่าจะเป็น
เป็นกลไกที่อยู่ได้ดีแบบยั่งยืน
สวัสดีค่ะ